ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยมีความเคลื่อนไหวอีกนะฮะ
ในการเตรียมความพร้อมจะเคลื่อนขบวนนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้บ่ายโมงกับอีกสี่นาทีแล้วนะคะ
กำหนดการเคลื่อนขบวนเขาน่าจะเป็นประมาณสักบ่ายสอง
แต่เห็นบอกว่ามีการเตรียมตัวมีการตั้งขบวนแล้ว
พาคุณผู้ชมกลับไปดูบรรยากาศที่อนุสวรีประชาธิปไตยกันเลยนะคะ
ณตอนนี้กลุ่มคณะราษฎรปีหกสามเขามีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง

คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานอยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักษาสันติราษฎร์โดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำไมมึงปล่อยให้มวลชนเขาปะทะกันแบบนี้

เชิญค่ะ ระหว่างมวลชนนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดกันตอนนี้เลยนะคะ
เป็นการประทะกันระหว่างมวลชนของคณะราษดรค่ะ
แล้วก็กลุ่มประชาชนที่มาตั้งแถวรอที่จะ รับเสด็จในช่วงเย็นนะคะ
มีการคว่างปลาสิ่งของกันนะคะ
จากเดิมที่ก่อนหน้านี้นะคะบรรยากาศในการชุมนุมก็มีการยั่วยุกันเป็นระยะนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางแก่นำของ กาดคณะราชนะคะ
ก็มีการสั่งให้ มวลชนนะคะถอยร่นระยะออกมาก่อน
เพราะว่าจะจะแยก กลุ่มผู้ชุมนุม แล้วก็กลุ่มที่อาจจะเป็นมือที่สาม
แล้วก็ทางตำรวจ ออกมาค่ะเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลาย
หรือว่ามีการใช้กำลังความรุนแรงกันไปมากกว่านี้ค่ะ

ทางแก่นนำก็ได้พยายามประกาศตลอดนะคะ
ว่า อย่าใช้ความรุนแรง ให้ชุมนุมกันด้วยวิธีสันติ
แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่ะจะมีการ
มายั่วยุ หรือว่า
พยายามจะให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมของคณะราษดรนะคะ
เกิดการประทะกันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ

ข้างหลังนะคะ มีการกรูกันเข้าไปอีกรอบนึงแล้วค่ะ
ความชุลมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีการคว่างปลาขวดค่ะจะเห็นว่าปะทะกันกับทาง
วลชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ ตำรวจยังไม่มีการ เข้ามาควบคุม
แกนนำได้ประกาศนะคะว่าให้มวลชน ถอยร่นระยะออกมานะคะ

ไปด้วยไปด้วย มีการเครื่องขวดแก้วใส่ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจก็พยายามที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะคะ
กาดที่เห็นค่ะที่จะใส่หมวกนะคะแล้วก็ใส่ชุดเกราะ
ปอกแขนสีเขียวค่ะเป็นกาดของกลุ่มคณะราษดรนะคะ
พยายามที่จะกันมวลชนของคณะราษดรออกมา
แล้วก็มีการประกาศนะคะว่า
ใกล้เวลาที่จะมีการตั้งขบวนแล้วนะคะ จะต้องแยกกลุ่มผู้ชุมนุม
เข้ามวลชนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเคลื่อนแล้วครับ

คือจากเดิมที่ก่อนหน้านี้นะคะบรรยากาศก็ดูเหมือนว่าจะเป็น
อย่างราบรื่นนะคะ เพราะว่าเวลาสิบสี่นาฬิกา
คือเป็นเวลาที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้นัดหมายว่าจะเคลื่อนขบวนออกไปจาก
เนียบไปที่ออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
แล้วก็ให้มวลชนเนี่ยเตรียมความพร้อม จนถึงเวลานี้ค่ะ
เริ่มมีความตึงเครียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการประทะกันระหว่างมวลชนสองกลุ่ม
ที่ อ่ามีการยั่วยุกันค่ะแล้วก็สุดท้ายก็มีการ
คว่างปลาสิ่งของ เป็นขวดน้ำนะคะแล้วก็ขวดแก้ว
ว่างปลาใส่ กันจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์
ทางผู้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะคะที่ที่อยู่ในพื้นที่ได้เข้ามา
ควบคุมเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็มีการประกาศนะคะ
ว่าให้ทางกลุ่ม ทั้งสองกลุ่มนะคะ

ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางตำรวจได้มีการเคลียร์พื้นที่
เปิดแถวเพื่อที่จะให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ถ้าหากพร้อมที่จะเดินทางออกจากอนุสาวรีประชาธิปไตย
ก็สามารถไปได้เพราะว่ามีการเคลียร์เส้นทางให้แล้วค่ะ
แต่สุดท้ายยังไม่ยังไม่มีการเคลื่อนขบวน
แต่มีการปะทะกันเกิดขึ้น
แล้วก็มีคนบาดเจ็บแล้วค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บค่ะ จากเหตุการณ์ประทะกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะทาง กาดของคณะราษฎรได้มีการเคลียร์เส้นทาง
นำผู้บาดเจ็บออกจากจุดตรงนี้ไปก่อนเพื่อที่จะนำไปรักษาค่ะ
ตำรวจก็พยายามที่จะประกาศเคลียร์พื้นที่ อย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะขอพื้นผิวจราจร

การจราจร ก็ค่อนข้างมีปัญหานะคะว่ารถจะติดชะลอตัว แล้วก็
ทาง แกนนำของทางกลุ่มคณะราษดร ประกาศอยู่
คนขยายเสียงค่ะเรียกมวลชนทุกคนให้กลับ
เข้ามาอยู่ที่ตั้ง ตรงนี้ถอยตรงนี้พื้นที่นี้ขอผิวจราจรเลยครับ ตรงนี้ถอยนะครับเดี๋ยวเปิดจราจร
มีการขอพื้นที่พื้นผิวจราจรแล้วนะคะ
เพื่อที่จะกระชับกลุ่มผู้ชุมนุมให้ไปอยู่ในฝั่งที่
มีการกำหนดให้อยู่ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
เหตุการณ์ประทะกันครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมของคณะรัศดรได้รับบาดเจ็บไป

มีการนำตัวส่งไปรักษาพยาบาลแล้วแล้วก็
มีการตั้งแถวแล้วค่ะแล้วก็มาติดตามนะคะว่าเวลาสิบสองนาฬิกาทางกลุ่มจะเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่าค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นสดที่อนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ